ใครที่ได้ไปที่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษในช่วงนี้นะครับ
ก็อาจจะเห็นความเปลี่ยนแปลงที่บริเวณสถานีรถไฟใต้ดินบางแห่ง
โดยตอนนี้ครับสถานีรถไฟใต้ดินในกรุงลอนดอนของอังกฤษ
ได้มีการปรับภูมิทัศน์บริเวณทางเดินไปยังชาญชาลา
ด้วยการนำป้ายโฆษณาออก แล้วก็เปลี่ยนเป็นภาพวาดรูปแมวหลากหลายสายพันธุ์แทนครับ
บริเวณทางเดินนะครับเพื่อไปยังชาญชาลาของสถานีรถไฟใต้ดิน
ที่ได้มีการนำป้ายโฆษณาออกแล้วก็ไปแทนที่
ด้วยภาพวาดน่ารักของบรรดาแมวหลากหลายสายพันธุ
จำนวนทั้งหมด หกสิบแปด ภาพครับที่ได้เรียงรายไปตลอดเส้นทาง
โดยมีจุดประสงค์นะครับเพื่อให้ผู้โดยสารที่เดินทางผ่านสถานีแห่งนี้
ได้รู้สึกผ่อนคลายสนุกสนานแล้วก็อบอุ่นหัวใจนะครับ
ซึ่งการปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์ในครั้งนี้ก็มีขึ้น
ภายหลังจากที่ได้มีผู้บริจาคเกือบ เจ็ดร้อย คนครับได้ร่วมกัน
เรียรายเงินมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านบาท ช่วย หน่วยงานที่เรียกว่า
หน่วยยึดครองพื้นที่โฆษณาของประชาชน
เพื่อซื้อพื้นที่โฆษณาในสถานีทั้งหมดสำหรับนำไปดำเนินการ
โดยภาพแมวเหมียวทั้งหมดนี้ก็จะติดอยู่ที่สถานีรถไฟใต้ดินแห่งนี้
เป็นเวลาเพียงแค่ สอง สัปดาห์เท่านั้นครับ